เคสนี้ดูกันหน่อยดีกว่าว่าจะกินข้าวหรือกินอาหารเม็ด
คือต้องบอกว่าเคสนี้มีผู้หญิงคนนึงนะคะเขาไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
บอกไม่ไหวแล้วชีวิตเธออยู่เหมือนจำเลยรัก
มีแฟนคบกับแฟนปีหกห้าแฟนติดกัญชามากบอกไปเลยนะ
ไปทำงานหาเงินแล้วเอาเงินมาให้ฉันซื้อกัญชาเสพ
ถ้าหาเงินมาให้ไม่ได้ซ้อมค่ะ
ซ้อมจนปากฉีกหน้าแตกเย็บไปหลายสิบเข็มโดน
เห็นแผลไหมพี่อุ๋ยแผลข้างนั่นปากฉีกเห็นป่ะ
นั่นน่ะคือซ้อมจนเลือดอาบไปหมดเลยนะคะ
เลือดอาบหน้าถึงขั้นตามไปจิกหัวไปด่าไปต่อยถึงที่ทำงานด้วยซ้ำ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดในที่ทำงานด้วยนะคะ
อันนี้คือภาพบาดแผลก่อนดูนี่นี่ ในที่ทำงานค่ะจะเห็นว่า
แฟนเก่าคนนี้ฝ่ายชายเนี่ยเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอทั้งเตะทั้งตบชกต่อยกระชากผมจิกหัว
มีอันนี้นี่เออขอดูภาพเคลื่อนไหวซะหน่อย นี่ค่ะ
ฝ่ายหญิงคือยืนก้มหัวอยู่แบบนั้นเลย
แล้วก็ตีหัวกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
คือสุดท้ายแล้วเธอบอกว่าเธอเคยแจ้งความแล้วด้วย
แล้วเธอก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังนะคะ
เธอเล่าบอกว่าเธอคบหากับแฟนตั้งแต่ปีหกห้า
แล้วเธอก็ถูกทำร้ายมาตลอดเลยค่ะ

ไปแจ้งความที่สภบางเสาทงเมื่อปีที่แล้วสองครั้งแล้ว
ก็ไม่จบถูกทำร้ายเรื่อยมา
เพราะว่าแฟนเก่าเนี่ยติดกัญชา
ถ้าหาเงินให้ไม่ได้ก็จะถูกทำร้ายตำรวจออกหมายเรียกมาสองครั้งแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าถูกดำเนินคดีไหมพอไปสอบถามก็ไม่ได้รับความคืบหน้า จน
กระทั่งเจ็ดกรกฎาคมถูกทำร้ายที่ลานจอดรถหน้าหอพัก

พอทำร้ายเธอเสร็จก็พาไปส่งที่ทำงาน

ฉุดกระชากลากถูกันขนาดเนี้ย

บอกทำร้ายกันอยู่อย่างนี้ชั่วโมงกว่าตรงลานจอดรถเนี่ยค่ะ

แล้วก็ตามไปทำร้ายที่ทำงานต่อหน้าเพื่อนอีก

ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมแฟนเก่าตามมาอีก
ตามมาทำร้ายถึงที่ทำงานอีก

เธอก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ของแฟนเก่ามาใช้

หลังเลิกงานก็เอามอเตอร์ไซค์ไปคืน

ลืมกุญแจห้องไว้ใต้เบาะค่ะ
ก็ต้องวนกลับไปเอากุญแจห้องอีกเดี๋ยวเข้าห้องไม่ได้

หนีกลับมาที่ร้านเพิ่งเห็นสภาพตัวเอง
ปากฉีกเลือดอาบหน้า

ถูกขู่จะฆ่าเลยมาขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
บางครั้งที่ขอแล้วไม่ให้ก็จะแบบว่า
กูก็ไม่มีเนื้อดูดอะไรแบบเนี้ย อืม

คุณกันบอกโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย
ต้องมานั่งหาเงินให้ฝ่ายชายไปซื้อกัญชา
ถ้าไม่ให้ก็ถูกทำร้ายถูกทุบตี

เหมือนกับถ้าชีวิตฝ่ายชายพังฝ่ายหญิงก็ต้องพังไปด้วยแบบนี้เหรอ
อันนี้คำพูดคุณกันนะคะคุณกันบอกว่า
การกระทำของฝ่ายชายเรียกลูกผู้ชายไม่ได้เลย
หลังจากที่ส่งเรื่องให้ผู้กำกับสพบังพลีแล้วเนี่ย
เชื่อว่าคดีนี้น่าจะได้ความยุติธรรมนะคะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณกันไปช่วยเหลือทุกเคสเนี่ย
มันก็เสร็จสิ้นภายในสองวันทั้งนั้นเลย
ซ่อมรถที่เกิดเหตุที่ตำบลฉลงในอำเภอบางพลีนะคะ
ตามหาตัวฝ่ายชายค่ะเราก็อยากจะฟัง
เผื่อเขาอยากจะชี้แจงไง ก็ไปหา อืม

เจอเพื่อนของฝ่ายชายนะคะเพื่อนก็เล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงนะพี่ครับผมไม่อยากยุ่ง ทำไมอะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนพี่เข้าใจป่ะมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ต่างคนต่าง

ผมก็ยอมรับว่าเพื่อนผมมันก็ทำเกินไป
ตีแฟนจนเลือดออกเลือดไหลแบบนั้น

เราเห็นผู้หญิงถูกทำร้ายทำไมเราไม่ช่วย

ก็คู่นี้อะเวลาทะเลาะกันมันก็ตีกันอย่างเงี้ย
ถึงเวลามันก็ดีกันแล้วมันก็กลับไปนอนด้วยกัน
เขานอนคุยกันพี่จะให้ผมทำไง

เพื่อนผมไปจิกหัวไปต่อยฝ่ายหญิงใช่ไหม

เอาจริงวันนั้นเพื่อนผมถูกตบหัวแล้วด่าใส่ก่อน
มันเลยโมโห มันก็เลยต่อยกลับ
แต่ในคลิปเนี่ยมันตัดมาแค่ตอนที่ฝ่ายหญิงถูกทำร้าย กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยผมก็เลยยังไม่ ไอเกมเพื่อนผมมันไปตีอะผู้หญิงมีแผลมีรอยมันก็ไม่สมควรอยู่แล้วในเฟซมันก็ไม่อยากจะเลิกมันก็รักของมันอยู่ใช่แค่มันมามีแบบ ไอดีอะไอผู้ฝั่งหญิงอะมันมีมันมีดีด้านดีมันก็มีพี่ใช่แต่มันมาเสียแค่ตรงทะเลาะกันเวลาทะเลาะมันทะเลาะหนัก ใช่
ด้านดีผู้หญิงเขาก็มีมันก็มันก็มานั่งพูดให้ผมฟังทุกเรื่อง

ผู้อำกับสพบางพลีก็บอกว่า
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขามาแจ้งความ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ว่าถูกทำร้ายร่างกายก็เลยส่งตัวไปตรวจร่างกายแล้วล่ะ
เบื้องต้นเนี่ยถ้าดูจากพฤติกรรมก็คือเข้าข่าย
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
คนก่อเหตุที่บ้านแต่ก็ยังไม่เจอตัวนะคะ
ตำรวจบอกว่าออกหมายเรียกไปแล้ว
ถ้าสมมุติว่าไม่มาก็ต้องมีการออกหมายจับ
ตอนนี้ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับฝ่ายหญิงด้วยนะคะ
แต่ล่าสุดห้าโมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ

เขาบอกเขายอมรับทุกข้อกล่าวหา

และถ้าผลตรวจร่างกายของฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาว่าบาดเจ็บสาหัส
ก็อาจจะโดนแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มเติมด้วย
เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเราไว้ด้วยนะคะ
เขาบอกอยู่แล้วว่าแจ้ง

เขาคืออรวรรณเนี่ยเหรอ
ครับผมแล้วก็แม่ผม บอกว่าให้เข้ามาหาพนักงาน ครับผมก็เลยเข้ามา
ครับก็เรามารับสารภาพว่ากระทำผิดจริง

มีอะไรจะพูดอีกไหม

ขอโทษที่ผมทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำขอโทษด้วยครับ